จริงมันเคยมีเคสแบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วและนี่คืออีกหนึ่งเคส
ผู้ชายคนนึงขับรถจากกรุงเทพจะไปหาญาติค่ะแต่ปรากฏว่าไม่ชินเส้นทาง
แล้วน้ำลึกห้าเมตรกว่าจมมิดทั้งคันเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิธรรมรสมีมณีรัฐ
แล้วก็หน่วยกู้ภัยจตุรธรรมประทีพานทอง
ต้องร่วมกันวางแผนในการที่จะกู้เอารถเก่งที่จมอยู่ในบ่อน้ำ
อำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีเนี่ยลากขึ้นมาบนฝั่งให้ได้
จุดตรงนี้เป็นบ่อน้ำธรรมชาติกว้างตั้งห้าสิบเมตรอะค่ะลึกสิบห้าเมตร
กู้ภัยลงงมหาอยู่นานจนเจอรถเนี่ยจมอยู่ห่างจากฝั่งสิบห้าเมตรลึกกว่าห้าเมตร
ก็ต้องใช้เชือกผูกล้อเอาไว้แล้วก็เอารถเครนค่อยลาก
ค่อยดึงขึ้นมาจนเอารถขึ้นมาได้
หน้ารถพังยับกันชนหลุดกระจกข้างประตูฝั่งคนขับถูกเปิดออกนะคะ
ข้างในไม่มีร่างคนอยู่ คนขับออกมาได้ทันค่ะเคสนี้คนขับรอดนะคะ ครับ ครับ
เราได้คุยกับนายรังสิมันรื่นรมเจ้าหน้าที่กู้ภัยชุดประดาน้ำเขาบอกว่า
พอได้รับแจ้งเหตุปุ๊บเนี่ยเขารีบนำกำลังมาตรวจสอบเลยปรากฏว่ารถจมลงไปแล้ว
กู้กันอยู่ชั่วโมงกว่าค่ะงมกันอยู่นานเหมือนกัน
คนขับรถเก่งเขาเล่าบอกว่าคนที่ขับรถคันนี้เนี่ยมาจากกรุงเทพ
เยยหน้าขึ้นมาอ้าวเป็นทางโค้งรถก็เลยชนแล้วก็เสียหลัก
ตกลงไปในบ่อน้ำนะคะ คนขับหนีออกทางกระจกได้อย่างปลอดภัยค่ะ ประมาณสี่ ไม่รู้เส้นทางไม่ชินเส้นทางนะครับ ตาม จี พี เอส มาแล้ว มันเป็นช่วงทางโค้งพอดี ตรงนี้อันตรายแล้วก็ได้ขับรถตกบ่อลงไปตาม จี พี เอส นะครับ แล้วคนขับเป็นไรครับ คนขับ
ไม่เป็นอะไรปลอดภัยครับ เปิดกระจกคนขับแล้วออกมาได้ พี่ๆกู้ภัยฝากไว้นะคะว่า จี พี เอส มีประโยชน์ก็จริงมันช่วย นำทางเราได้แต่อยากให้ดูแต่พอควรแล้วก็อยากให้มองเส้นทางเป็นหลักป้องกันการเกิดอุบัติเหตุแบบนี้เพราะมันเป็นอันตรายกับทั้งทรัพย์สินแล้วก็ชีวิตของคนขับเองค่ะจริงๆแล้ว จี พี เอส เนี่ยควรจะเปิดก่อนขับนะ และให้เรา ครับ ครับ
ลองกดไล่ดูเส้นทางมันจะมีเส้นทางที่บอกเป็นตัวอักษรนะคะ ไล่อ่านดูก่อนว่าไปถึงตรงนี้ตรงไหนแล้วเป็นยังไงแล้วค่อยเริ่มออกรถนะคะเบื้องต้นจริงๆเราพยายามติดต่อไปยังคนขับรถเก๋งคนนี้แล้วนะคะ ครับ
แต่ว่าเขายังยังไม่สามารถติดต่อได้เพราะว่าตอนนี้มีการแจ้งบริษัทประกันให้มาเอารถไปซ่อมแล้ว
ส่วนคดีความก็ยังไม่มีใครไม่มีผู้เสียหายที่ไหนมาแจ้งความกับตำรวจ
ที่คุณรัชพรบอกหมายถึงว่าเราต้องศึกษาเส้นทางด้วยไม่ใช่ไปตามดุยแบบนั้นเลยไม่ได้นะ
คือดูเส้นทางให้ครบทั้งหมดก่อนแล้วค่อยออกรถไม่ใช่ว่าเปิดปุ๊บแล้วขับไปพร้อมๆกันดูไปพร้อมๆกันแบบนี้อันตราย มาดู